ชาวไทยมุสลิมวัย เจ็ดสิบห้า ปีได้บอกเล่าเรื่องราวความปลื้มปิตินะคะเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนบอกว่าตัวเองนั้นเกี่ยวข้าวอยู่ในทุ่งนาแล้วก็มีรถยนต์คันหนึ่งวิ่งมาปรากฏว่าในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะเสด็จพระราชดำเนินมารถยนต์พระที่นั่งนะคะแล้วก็ลงมามีพระราชปฏิสันถานด้วยถึงกลางทุ่งนาเลยค่ะ
นายมูซอลือแม้อายุ เจ็ดสิบห้า ปี ชาวบ้านตำบลลิปะสงโงอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีได้เล่าให้ฟังเป็นภาษามาลายูท้องถิ่นนะคะบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อตอนนั้นอายุ สามสิบ ปีกำลังเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งนามีรถยนต์ขับมาจอดจากนั้นก็เห็นกลุ่มคณะเดินมุ่งหน้าเข้ามาหาโดยที่ไม่รู้มาก่อนค่ะว่าเป็นในหลวงรัชกาล
ความเป็นอยู่ของชาวบ้านได้มีกินอยู่ดีขึ้น
ก็เพราะทุกวันนี้เนี่ยพระองค์ได้ไปพัฒนา
และริเริ่มโครงการพระราชดำริต่างๆ

การเลี้ยงสัตว์เกษตรกรปลูกต้นปาล์ม
ช่วยเหลือชาวบ้านไม่ให้เดือดร้อนด้วยค่ะ